วันนี้ข่าวแรกจะพาไปดูแม่เหตุมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์ครับ
แต่ว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพด้วยกันนะครับ
หนึ่งเป็นรอปภอีกสามศพเป็นเยาวชนครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเหตุเกิดบนถนนสามสองสามไซโยกทองผาภูมิครับ
บริเวณสะพานองค์ทิหมู่สองตะบนท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมฮะมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์คนตายทั้งสี่คนน่ะ
ตำรวจไปแพทย์เวรไปนะครับแพทย์เวรของโรงพยาบาลทองผาภูมิ
อาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีครับเข้าตรวจสอบ
แต่เนื่องจากช่วงเกิดเหตุมันเป็นกลางคืนครับทำให้มองไม่เห็น
เจ้าหน้าที่ฐานบุญวิพา ก็นำอุปกรณ์ไฟส่องสว่างมาสนับสนุนนะครับ
เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนซะ
แต่คันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนยับเยินครับยับเยินเลย
รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเกยทับกันอยู่
ที่บริเวณกลางถนนก็เจอร่างของผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายสี่ศพด้วยกัน
ผู้เสียชีวิตรายแรกนะครับคือนายชวลิตทองผาภูมิปรีดีอายุสามสิบห้าปี
คนนี้เนี่ยเป็นรอปภอยู่ในสถานที่ราชการแห่งหนึ่งในอำเภอทองผาภูมินั่นแหละครับ
สภาพศพด้วยศีรษะแตกนะครับแขนขาเขาหัก
แล้วก็มีแผลฉีกขาดที่ต้นขาด้านข้างซ้ายอีกหนึ่งแผล
รายที่สองคือนายธนงศักดิ์อายุสิบเจ็ดปีสภาพศพเนี่ยคอหักเลือดออกที่จมูก
รายที่สามนายสมชายอายุสิบเจ็ดปีสภาพศพคอหักมีแผลฉีกขาดบริเวณใบหน้า
รายที่สี่นายจักริดอายุสิบเจ็ดปีสภาพศพใบหน้าและกระโหลกศีรษะยุบ
ผู้เสียชีวิตเป็นชาวอำเภอทองผาภูมิทั้งหมด
โอ้โหดูจากสภาพศพแล้วสงสัยประสานงากันจังเลยนะ
นำรถจักรยายนไปเก็บไว้ที่สพทองผาภูมิ

เอาไปไว้ที่โรงพยาบาลทองผาภูมิ
ล่าสุด ส่งทั้งสี่ศพ
ซึ่งผลการชนสูตรจะออกพรุ่งนี้นะ
คือญาติสงสัยไงอย่างที่เราดูฮะ
มอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์ ศพมันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะตายกันสี่ศพเลยเหรอ
เขาสงสัยสาเหตุการตายว่ามีรถคันอื่นเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะครับ
ส่วนสาเหตุนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ
ค่ะนี่ค่ะอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ